ปิดท้ายพาไปดูคลิปที่น่าตกใจคลิปหนึ่งค่ะ

ซึ่งคราวนี้ก็เป็นคลิปจากประเทศจีนอีกเหมือนกันค่ะ

ที่เขาก็ไม่รู้แหละว่าไปโกรธไปหงุดหงิด

พลาดท่าตกลงไปในช่องลิฟต์ได้รับบาดเจ็บ
ไปดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะคุณผู้ชม

กระโดดถีบจนประตูลิฟต์เนี่ยเผยออกแบบนั้นเลย

แล้วเหมือนพลาดท่าร่วงลงไป

นั่นน่ะสิคือคลิปนี้เนี่ยเผยแพร่อยู่ใน
ก็เป็นสื่อโซเชียลยอดนิยมของจีนนี่แหละค่ะ

ทีนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นวันพุธที่ผ่านมานี้เองเวลาตีสามค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขารับแจ้งมาว่ามีชายหนุ่มตกลงไปในปล่องลิฟต์

หลังจากที่ชายคนนี้ไปกินดื่มที่โรงแรม
เมา เมาไม่พอก่อเหตุทะเลาะวิวาสอีก
คิดว่าทะเลาวิวาสแล้วอาจจะแพ้หรือเปล่าไม่แน่ใจ

ก็เลยมาลงที่ลิฟต์น่าสงสารเหลือเกินนะคะ

โมโหก็เลยลงมาระบายอารมณ์ด้วยการกระโดดถีบลิฟต์แบบนี้
แต่ว่าลืมไงคุณเขมสอน
ลิฟต์มันยังลงมาไม่ถึงนะ

ถึงแล้วเนี่ยถ้าถีบแล้วประตูพังแบบเนี้ยอย่างน้อยก็ยังมีพื้นอยู่แต่อันนี้ยังมาไม่ถึง ด้วยเมาด้วยอะไรด้วย ลิฟต์ยังอยู่ข้างบนอยู่เลยข้างล่างก็เป็นรูว่างๆแบบนี้แหละค่ะ
พอเดินเข้าไปก็ร่วงลงไปเลย

ก็บาดเจ็บนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่มาถึงได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเลย

เพราะดีที่ไม่เสียชีวิตนะก็บาดเจ็บแค่ขาซ้ายหักค่ะ
แต่อย่าลืมอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าโอเคเราเข้าใจแหละ
บางทีอาจจะไปดื่มกับเพื่อนบ้าง
หรือว่าบางทีมีงานสังสรรค์สติสำคัญที่สุด

เพราะว่าหลังจากที่รักษาขาหักจบแล้วเนี่ย
คาดว่าน่าจะต้องโดนจ่ายค่าซ่อมลิฟต์ด้วยล่ะ
ถูกต้องค่ะทำให้เกิดความเสียหาย
แล้วก็เนี่ยลิฟต์จริงแล้วลิฟต์ก็พังอยู่แล้ว